ไปต่อที่นิมมารเหมินแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของเชียงใหม่คุณผู้ชม
มันมีสายไฟสายสื่อสารโอ้ยมาลุมมาตุ้มพันกันอยู่
สุดท้ายมันไฟไหม้ขึ้นมาเพราะว่าไฟฟ้ารัดวงจร
เหตุการณ์นี้ไม่มีใครบาดเจ็บครับ
เชียงใหม่นิวส์ได้โพสต์คลิปภาพ
เป็นคลิปเหตุการณ์ไฟไหม้สายไฟ
บริเวณที่ปากซอยสองถนนนิมันเหมินเขตอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ไฟก็ลุกไหม้ไปตามสายไฟอย่างเร็วทีเดียว
ก่อนจะลามไปยังเสาไฟฟ้าแล้วก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นตามมาหลายครั้งทีเดียว
ก็ค่อนข้างจะน่ากลัวเหมือนกันนะครับ
ประชาชนที่ผ่านไปผ่านมาก็แตกตื่นกันนะครับ
นักท่องเที่ยวเองก็ตกใจยืนดูเหตุการณ์กันใหญ่ไฟก็ดับด้วยนะครับ
หลังจากเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครเชียงใหม่
พร้อมรถฉีดน้ำเข้าไปฉีดน้ำเพื่อดับไฟก็ใช้เวลาสักไม่นานนะฮะ

ก่อนที่ไฟจะลุกลามไปติดอาคารบ้านเรือนก็เป็นร้านค้าต่างนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่ได้ปิดกั้นพื้นที่ห้ามให้คนเข้าชั่วคราว

มีทั้งประชาชนในพื้นที่พ่อค้าแม่ค้านักท่องเที่ยว
รถยนต์ของนักท่องเที่ยวรวมทั้งของประชาชน
ก็สัญจรผ่านไปมาเยอะแยะมากมายเพราะว่าอาจจะได้รับอันตราย
จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าบอกว่า
สาเหตุเบื้องต้นน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร

คุณผู้ชมมันใครไปคงจะเห็นนะ
มันมีสายเคเบิ้ลสายสื่อสารพันกันอยู่เยอะแยะมากมาย
ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยรวมกับสายไฟ
ก็มันทำให้เกิดความร้อนส่งผลให้ฉนวนมันเนี่ย
หุ้มสายมันละลายก่อนจะเกิดไฟฟ้าช็อตแล้วก็ไฟไหม้ขึ้นมา

หลังจากนี้ทางด้านของการไฟฟ้าก็จะเรียกบริษัทเอกชน
รับผิดชอบสายเคเบิ้ลต่างไปประชุมหามรือกัน
วางแผนป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาชนิดซ้ำซากอีก
ที่สำคัญก็จะป้องกันไม่ให้เกิดเหตุอันตรายกับนักท่องเที่ยวบริเวณนั้นด้วย
เพราะว่าคนไปเที่ยวตรงนี้เยอะเหมือนกัน
เรื่องสายไฟนี่ในกรุงเทพเยอะทีเดียว
เยอะแยะมากมายก็ช่วยกันจัดระเบียบกันด้วยนะครับ